คือต้องบอกว่าหายหน้าหายตาไปพักใหญ่เพราะว่าช่วงโควิดสิบเก้านั่นแหละนะคะ
แต่กลับมาครั้งนี้บอกเลยว่าลุยงานเจ็ดวันเต็มค่ะ
ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลยทีเดียวนะคะ
หลังจากที่ช่วงโควิดสิบเก้าเหงาอยู่บ้านมาหลายเดือน
และด้วยเหตุนี้เองเลยทำให้น้ำหนักตัวเนี่ยพุ่งอ้วนที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ
หนุ่มอาต้องรีบกลับมาฟิตหุ่น
และถือโอกาสนี้งดเล่าเข้าพรรษาครั้งแรกในชีวิต
จนกลับมาฟิตแอนด์เฟิร์มอีกครั้ง
พร้อมถอดเสื้อไทยแบบเซ็กซี่ด้วยจ้า
แทนที่จะเฟิร์มขึ้นใช่ไหมอยู่ว่าง

แล้วก็ทำอะไรกินกันกินเยอะมาก

ไปชั่งน้ำหนักดูอีกทีโอ้โหขึ้นมาประมาณ
เฉพาะโควิดนะขึ้นประมาณสามกิโล
แล้วเป็นน้ำหนักที่แบบที่แบบเยอะที่สุดในชีวิต
ตอนเข้าพรรษานี่แหละเราก็เราก็ถือโอกาสงดเหล้าเข้าพรรษาด้วย

เขากินกันเยอะไงเห็นเขาถ่ายรายการกับแฟนเขา
เอ้ยอาพาชิมพากินกันเนี่ยเออ ใช่ก็เลยต้อง
ถามเรื่องความรักสักหน่อยนะกับเน็ตไอดอลสุดเซ็กซี่น้องเอ้ยพรสวรรค์ตอนนี้หนุ่มอาบอกว่าแฮปปี้สุดๆเลยนะคะส่วนใครที่ชอบโฟกัสเรื่องหน้าอกหน้าใจของน้องเอ้ยนักร้องหนุ่มบอกเอาเข้าจริงๆถ้าไม่ทำงานแฟนสาวเขาก็แต่งตัวธรรมดาธรรมดา
ไม่มีแหวกไม่มีโชว์แม้แต่นิดเดียว

ยอดฮิตเมื่อไหร่จะแต่งไปฟังคำตอบกันเลยจ้า
โอ้ยใจเย็นๆน้องเขายังน้อยอยู่

น้องเขายังน้อยอยู่ในที่นี้หมายถึงว่าน้องเขาอายุยังน้อยครับ

ใช่เก็บตังค์ก่อนเนี่ยสำคัญที่สุด

ไม่นอกจากตอนไปอยู่กับเพื่อนทำงานอะไรอย่างนี้ครับ
เออจริงดิฉัน confirm เพราะว่าวันก่อนเนี่ยเข้ามาที่ไทยรัฐทีวี
แล้วก็มีโอกาสได้เจอทั้งคุณอาทั้งน้องเอ้ย
น้องเอ้ยแต่งตัวเรียบร้อยมากกางเกงขายาวยาวลากพื้นเลยเสื้อแขนยาวถึงนี่
อืมนี่แหละก็ต้องอยู่ให้แฟนห่วง
เออนิดนึงนะ ใช่ค่ะ